เอาล่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดกำแพงเพชรไปดูกันหน่อย
เพราะว่าท่านนั้นนะคะเจองูเหลือมยาวสี่เมตร
มันจะเข้าไปกินไก่ในเล้าค่ะ

อุปสรรคที่ว่านี่คืออะไรไปดูภาพ
เห็นชัดเจนเลยว่ามันติดกับตะข่ายนี่แหละค่ะ
ไก่ก็กินไม่ได้แถมตัวเนี่ยยังติดตะข่ายพันรอบแบบนี้เลย

เรียกว่าเสียท่างูเหลือมนักล่าสิ้นฤทธิคาเชือกเลยล่ะค่ะ
ได้แต่อยู่นิ่งรอพี่กู้ภัยให้มาช่วย
จริงก่อนหน้านี้มันก็พยายามที่จะดิ้น
เพื่อให้ตัวเองหลุดออกจากเชือกเหมือนกันนะ
แต่พอยิ่งดิ้นเนี่ยก็ยิ่งพันก็ยิ่งรัดตัวแน่น
เนี่ยคุณผู้ชมทำยังไงได้ต้องอยู่เฉย
เจ้าหน้าที่ก็ค่อยใช้มีดเลาะตัดเชือกตาข่ายออกทีละเส้นทีละเส้น
สุดท้ายก็สามารถนำงูเหลือมออกมาจากตะข่ายได้
ช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะคุณมนฤดี
แล้ววัดความยาวดูหน่อยคุณทัศนัย
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านแล้วก็เลี้ยงไก่เอาไว้ในเล้านี่แหละ
มีทั้งไก่ชนไก่บ้านเลี้ยงกันไว้เยอะแยะเนี่ยนะคะ
แต่ว่าที่ผ่านมาจะมีทั้งตัวเงินตัวทองงูเหลือมงูหลาม
แวะเวียนผลัดเปลี่ยนกันมา มาเยี่ยมเยียนอย่างเดียวไม่พอ มาเยี่ยม
มาขโมยกินไก่ด้วยอะ มากินด้วยไม่ใช่มาทักทายอย่างเดียวเท่านั้น มากินด้วยนะ
แล้วเป็นแบบนี้ทุกเดือน ท่านก็บอกว่าโอ้ไม่ไหวแล้วแบบนี้
ต้องหาวิธีละเลยทำตาข่ายดักเอาไว้แล้วถามว่ามันใช้ได้ผลไหม
ได้บ้างไม่ได้บ้างคุณผู้ชมบางตัวฉลาดหน่อยหรือบางตัวตัวเล็กกว่ารูตะข่าย
มันก็สามารถเล็ดรอดเข้าไปได้บ้างบางตัวตัวอ้วนตัวใหญ่ก็ติดที่ตะข่าย
ก็จับได้เหมือนงูเหลือมตัวนี้แหละค่ะก็คิดว่ามันก็ไปไม่รอดเพราะว่าติดตาข่าย
ซึ่งก็เป็นวิธีที่ใช้ได้ผลนะ ก็ปลอดภัยด้วยป้องกันได้ระดับหนึ่งนะคะ
ท้ายที่สุดพอจับได้แบบนี้ก็ใส่กระปะกระสอบแล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป